ส่วนที่จังหวัดประจวบคิริขันตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เลยนะคะ
ที่โดนผลกระทบจากน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรี
ก็ทำให้เด็กค่ะไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมงานวันเด็ก
แล้วก็กิจกรรมงานวันเด็กก็จัดขึ้นไม่ได้ด้วย
น้องหนูก็เลยต้องมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะฟื้นฟูบ้านทำความสะอาดบ้านนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเชิญค่ะ
แม้ว่าน้ำจะแห้งเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
แต่ประชาชนบางส่วนในพื้นที่อำเภอบางสะพานค่ะ ก็ยังไม่กล้าที่จะฟื้นฟูเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะ
เนื่องจากเกรงว่ามรสุมที่จะเข้ามาใหม่ในสัปดาห์หน้าจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนของพวกเขาอีกค่ะ
ขณะที่เด็กๆนะคะแม้ว่าจะรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมวันเด็กเหมือนเมื่อปีที่ผ่านๆมาค่ะ
แต่ว่าพวกเขาก็เข้าใจสภาวะความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่เป็นอย่างดีค่ะ
เด็กทั้งสามคนนี้อาศัยอยู่ในหมู่ที่ห้าตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานใหญ่
เด็กๆเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าหลังจากน้ำป่าลดต้องช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านเรือน
และปีนี้คงไม่ได้เที่ยวงานวันเด็กเหมือนปีก่อน
แล้วปีที่แล้วหนูไปเที่ยวงานวันเด็กที่ไหน ที่โรงเรียนครับ
แล้วก็ที่โรงเรียนเขาก็จัดดีมากเลยครับมีการแสดงด้วยอะไรด้วยครับ
แล้วก็เขามีพอการแสดงเสร็จเขาก็มีแบบพวกขนมลูกตาแจกครับ แล้วปีนี้ล่ะ
ปีนี้ไม่ได้เปิดครับเพราะว่าน้ำท่วมก็เลยไม่ได้ไป
ตรงนี้เขาก็ไม่ได้จัดก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยครับ หนูอะคะ
มีเรื่องแล้วก็เหมือนกับคนนี้ครับแต่ว่าผมไปจะไม่ได้เอาขนมครับ
ผมมาต่อที่นี่ครับ แล้วก็ได้ขนมมากครับ แล้วได้ของเล่นมาด้วยครับ
ปีนี้ล่ะ ปีนี้โรงเรียนน้ำท่วมเลยไม่ได้จัดที่นี่ก็ไม่มีครับ
แล้วหนูอะคะ ปีนี้จะได้ของเล่นมะ ทำไมอะ? ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าที่โรงเรียนก็ไม่ได้จัดที่นี่ก็ไม่ได้จัดอะค่ะ
ขณะที่โรงเรียนในอำเภอบางสะพานและอำเภอใกล้เคียงที่ประสบภัยในครั้งนี้
จะเปิดเรียนได้ในวันอังคารหน้า ซึ่งครูและนักเรียนต้องช่วยกันทำความสะอาดครั้งใหญ่
อีกสถานที่ซึ่งเปรียบเสมือนสถานที่ห่างไกล คือที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
บ้านคลองน้อย ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน
เด็กๆตั้งใจเตรียมการแสดงให้กับกลุ่มจิตอาสาที่เดินทางนำขนมและของเล่น
อุปกรณ์การเรียนและสิ่งของต่างๆพร้อมอาหารเข้ามาแจกจ่าย
เพื่อเป็นของขวัญเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ เติมความสุขแบ่งปันรอยยิ้ม
ครูใหญ่โรงเรียนบอกกับทีมข่าวว่ารู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญ
และนึกถึงเด็กนำความสุขมามอบให้
ถึงแม้ว่าโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นเพียงโรงเรียนเล็กที่มีนักเรียน
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนเท่านั้น
และโชคดีที่ปีนี้โรงเรียนไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเหมือนพื้นที่ใกล้เคียง
ขณะที่หลายครอบครัวที่ประสบภัยยังไม่กล้าเก็บของฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือน
เพราะเกรงว่าน้ำป่าจะไหลหลากมาอีกพร้อมกับมรสุมในสัปดาห์หน้า
และกังวลกับข่าวลือเรื่องอ่างเก็บน้ำคลองลอยร้าวพร้อมที่จะแตกหากฝนตกหนัก
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ให้ความมั่นใจว่าเขื่อนทั้งหมดในพื้นที่ยังแข็งแรงมั่นคง
เรื่องของข่าวลือต่างๆนะครับผมขอยืนยันว่า อ่างเก็บน้ำเขื่อนทุกแห่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งมีขนาดใหญ่ขนาดกลางเนี่ยถึงแปดแห่งและขนาดเล็กอีกหลายแห่งนะครับ
ยังมีความมั่นคงแข็งแรงเมื่อวานนี้ทาง กรมชลประทานก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งตัวท่านอธิบดีด้วย
ก็เข้ามาตรวจสอบทุกแห่งนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจนะครับ
ที่ผ่านมานี้ก็มีแต่ข่าวลือ เรื่องอ่างเก็บน้ำโป่งสามสิบและคลองลอยเนี่ย
แปด แปดแสนกว่าคิวนะครับ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ยังขอให้ประชาชนฟังประกาศจากหน่วยงานราชการ
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือในทุกเหตุการณ์ภัยพิบัติ
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ จากข้อมูลการติดตามสถานการณ์ฝนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ
พบว่าไม่มีมรสุมพาดผ่านในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะ
นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ